ซึ่งในวันนี้นะคะแดนวรเวทพร้อมด้วยบีมกวีค่ะ
บรรดาแฟนคลับแล้วก็ครอบครัวของบิ๊กนะคะ
ก็ได้มีการจัดกิจกรรมค่ะแล้วก็ทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะ
พี่ก็ ผมรักพี่ ผมรักพี่ครับ
นับเป็นเวลา เก้า ปีเต็มที่อดีตนักร้องบอยแบนด์ชื่อดัง
จากอาการติดเชื้อในกระแสเลือดทางปอด
หลังประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์

ก็ได้รวมตัวกันจัดงานทำบุญผ้าป่าสามัคคี
ที่วัดหนามแดงจังหวัดสมุทรปราการ
อย่างบีมกวีและแดนวรเวท
เดินทางไปร่วมงานด้วยเช่นกัน

ซึ่งแดนและบีมก็ขอบันทึกความทรงจำในครั้งนี้
ด้วยการถ่ายภาพร่วมเฟรมกันสามคน

ก็ได้กล่าวขอบคุณทุกคนที่ยังรัก
คิดถึงลูกชายสุดที่รัก ซึ่งก็ได้ลงมือเข้าครัวทำอาหาร
ยงต้อนรับเป็นการตอบแทนค่ะ นายจะมีฉันอยู่
อยู่ข้างกันในจะมีฉันอยู่ อยู่ด้วย
เรายังคงได้เห็นถึงความรักที่บรรดาแฟนคลับ
มีต่อครอบครัวของพี่บิ๊ก
อย่างหลายปีที่ไม่ขาดสายเลยคุณผู้ชมค่ะ

ให้กันแบบนี้เสมอมาเลยนะคะดิฉันเคยมีโอกาสไปที่บ้าน
พี่บิ๊กมาด้วย นะคะตอนที่ไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ ทุกอย่างของที่เป็นของพี่บิ๊กเนี่ยยังคงเก็บไว้เหมือนเดิมรวมถึงห้องของเขาด้วย ค่ะ อ่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ใช่ดิฉันก็แอบเห็นนะคะว่า บรรดาแฟนคลับเนี่ยนอกจากจะรักพี่บิ๊กแล้วก็ยังรักคุณพ่อคุณแม่
ของพี่บิ๊กด้วยเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆคะถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บ
ทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลยแล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไปแล้วคุณจะไม่พลาด ชมรายการดีๆ อีก ต่อไป